คุณผู้ชมพามาตรวจสอบสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันต่อนะครับ

เพราะว่ามีชาวประมงก่อนหน้านั้น
เขาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าว่าเขาติดหรือเปล่า
ปรากฏว่าในช่วงระหว่างรอคำตอบจากทางโรงพยาบาล

แล้วก็ไปอยู่กับลูกเรือประมงสี่ห้าคน
ลงทะเลลงเรือไป
ปรากฏว่าได้รับการแจ้งข่าวว่าตัวเขาติดโควิด
แต่ทีนี้ฮะเจ้าของท่าเรือไม่ยอมให้เรือลำนี้เข้ามาจอด

ชาวตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ซึ่งเป็นเจ้าของเรือประมงที่อยู่ระหว่างการลอยลำอยู่ในทะเล
ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากขณะได้รับแจ้งว่าตัวเขาเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่เป็นช่วงเวลาที่เขาออกเรือประมงออกจากฝั่งไปหาปลา
ทีนี้ครับก็เลยต้องจอดเรือลอยลำอยู่กลางทะเลชายฝั่งบ้านเพที่จังหวัดระยอง
เพราะว่าเจ้าของท่าเรือที่เขาเคยไปเทียบท่าปฏิเสธไม่ให้เขาเทียบท่า
เพราะรู้แล้วนี่ว่านายบุญเชิดเจ้าของเรือติดโควิด สิบเก้า
นะครับโดยนายบุญเชิดเปิดเผยนะครับว่าตัวเขาเองเป็นเจ้าของเรือประมงขนาด สิบเอ็ด วา
แล้วก็มีลูกเรือห้าคนเป็นคนไทยหนึ่งคนที่เหลือเป็นแรงงานต่างด้าวสี่คน
แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยอง
หลังจากตรวจเสร็จก็ต้องรอผลใช่ไหม
แต่ช่วงระหว่างรอผลเขาออกเรือไปหาปลากลางทะเลทันที
นี่แหละคุณคือบางทีพอตรวจระหว่างรอผล
คนที่ตรวจส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าคงไม่ติดหรอก
คงไม่ติดคงไม่ เป็นไร ใช้ชีวิตปกตินะฮะใช้ชีวิตปกติ
ตัวนายบุญเชิดนะฮะก็ วันที่สองมกราคมสองพันห้า

เขาได้รับแจ้งจากครอบครัวว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโทรศัพท์
มาบอกว่าตัวนายบุญเชิดติดโควิด สิบเก้า
ซึ่งหลังจากทราบเรื่องเขาก็แจ้งไปยังท่าเรือ
เทียบท่าเป็นประจำเพราะว่าเขาจะรีบกลับเข้าฝั่ง
เพื่อไปรับการรักษาพยาบาลแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ
ทำให้ต้องลอยลำอยู่กลางทะเลคุณ

แต่ว่ามันมีล่าสุดล่าสุดออกมาขึ้นฝั่งแล้วนะคุณนะ
ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
หลังจากที่เขาส่งเรื่องราวนี้ขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุดป้องกันเต็มที่เลยนะคุณนะ
พร้อมกับประมงจังหวัดระยองเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เดินทางไปยังท่าเรือกรมประมงที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
บอกให้เรือของนายบุญเชิดมาเทียบท่าตรงนี้

จากนั้นก็นำตัวทั้งนายบุญเชิด

และลูกเรือบนเรือทั้งหมดห้าคน
เข้าไปรับการรักษาต่อทันที
นี่เป็นความคืบหน้าของกรณีนี้นะครับ
ขณะที่เพจของข่าวสารเกาะล้านนะครับ
เผยแพร่ประกาศมาตรการควบคุมโรคพื้นที่เกาะล้าน
ซึ่งมีการยกระดับที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
กำหนดให้ที่พักรีสอร์ทต่างที่เกาะล้าน
ขอให้เคลียร์นักท่องเที่ยวออกทั้งหมดภายในวันนี้
แล้วก็งดรับนักท่องเที่ยวใหม่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ
อกจากนี้ยังงดการเดินทางของคนในพื้นที่ทั้งหมด
และจะควบคุมการเข้าออกเกาะร้อย
ล็อกเกาะเลยคุณเขาเหมือนล็อกดาวน์เกาะเลยนะ
นะฮะส่วนการปฏิบัติตนของชาวเกาะล้านนะครับ

ขอความร่วมมืองดการรวมตัวทำกิจกรรมต่าง
ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีห้า
โดยมาตรการเหล่านี้จะเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ
มกราคมไปจนถึงยี่สิบมกราคมนะครับ

ทีนี้มาดูที่นครสวรรค์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนเอกชนทั้งสิบแปดแห่ง
เขาประกาศเลื่อนการเปิดเรียนไปเป็น สิบแปด มกราคมนะคะ
แล้วแต่ละโรงเรียนก็ต้องมีการปรับใหม่เรื่องแผนการเรียนการสอน
ให้มันเข้ากับช่วงโควิดแบบนี้
ทีนี้ดูในตัวเมืองไปแล้วดูโรงเรียนในเขตจังหวัดนครสวรรค์หน่อยค่ะ
ที่เขายังไม่ได้ประกาศหยุดเรียนเนี่ยก็จะใช้พวกมาตรการในการคุมเข้ม
เด็กนี่ต้องสวมหน้ากากอนามัยต้องเว้นระยะห่างต้องทำความสะอาดมือ
แล้วก็ต้องให้ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยนะ
ติดตามข่าวสารของโรงเรียนทางเฟซบุ๊ก
เพราะไม่รู้ไงคะว่าโรงเรียนอาจจะมีการประกาศงดการเรียนการสอน
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่นครสวรรค์เนี่ย
ยอดผู้ป่วยโควิดล่าสุดคือสองราย
อยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่อำเภอเมืองนะคะ
จากนครสวรรค์นะฮะเราไปดูที่ชัยนาธกันบ้าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดชายนาฏประกาศมาตรการเพิ่มเติม
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยให้ปิดโรงเรียนและสถานศึกษาทุกแห่ง
ทั้งแปดอำเภอตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
ทำให้บรรยากาศตามโรงเรียนต่างก็เงียบสงัดแล้วฮะ

จะมีเพียงครูและเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนเข้ามาดูแลสถานที่เท่านั้นนะครับ
ล่าสุดที่จังหวัดชายนาฏนะครับมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นแปดราย
โดยมีประชาชนบางส่วนได้แสดงความกังวลกับตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
พร้อมเรียกร้องให้ทางราชการล็อกดาวน์จังหวัดเป็นการชั่วคราวเลย
เพื่อหยุดการรับเชื้อจากภายนอก
ค่ะทีนี้มาดูที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจันทนิมิตร
ก็ร่วมกับจิตอาสารักจันทนิมิตรค่ะพ่นยาฆ่าเชื้อ
นี่เขาไปตระเวนพ่นยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะคะทุกตรอกซอกซอยเลย
ในพื้นที่ของตำบลเนี่ยเพื่อให้ประชาชนได้สบายใจกัน
อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะ
จันทบุรีก็เป็นหนึ่งในยี่สิบแปดจังหวัด
ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุดนะฮะ
ค่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือคุณหมอคุณหมอยงเขาได้บอกมีการออกมาโพสต์ข้อ
ข้อมูลหกข้อที่เราควรจะทำอย่างยิ่งเลยคุณผู้ชม

ถ้าเราไม่ทำหกข้อนี้นะรับรองเดี๋ยวมันแพร่แน่
แต่ถ้าเราทำหกข้อได้ครบ รับรองอาจจะหยุดมันได้

นั้นหมอยงออกมาพูดถึงเรื่องของเชื้อโควิดกลายพันธุ์
ที่มาจากคนอังกฤษที่มาอยู่ในบ้านเรานะ

เราก็เลยต้องฟังคุณหมอยงไว้บ่อยด้วย

สำหรับชาวอังกฤษสี่คนพ่อแม่ลูกที่มาอยู่ในบ้านเรา

แต่ตอนนี้เชื้อที่มันระบาดอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการค่ะ

ข้อนี้ไม่ยากนะถ้าฟังจากหมอยงแล้วเราต้องทำให้ได้
ข้อแรกค่ะหมอหมอยงบอกว่าทุกคนต้องช่วยกันป้องกัน
โดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ก้าวออกนอกบ้านปั๊บเนี่ยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือใช้เจลแอลกอฮอลแล้วก็อยู่ห่างกันสักประมาณสองเมตร
แต่อยู่บ้านดีที่สุดหลีกเลี่ยงไปเลยที่อโคจรทั้งหลายนะคะ
ส่วนข้อสองการควบคุมเป็นหน้าที่ของทุกคน
รวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องควบคุมสถานการณ์
โดยมีมาตรการต่างจากเบาไปหานัก
แล้วก็สามเนี่ยการลดปริมาณโรคให้น้อยลงด้วยการตรวจวินิจฉัยแยก
กรองให้ความรู้โดยเฉพาะคือในแหล่งระบาด
แล้วสี่ก็เป็นเรื่องของการกวาดล้างค่ะ
เมื่อโรคเหลือจำนวนน้อยลงก็จะต้องยังคงมาตรการอยู่นะ
เพื่อให้มันเหลือน้อยที่สุดหรือว่าให้หมดไป
ข้อห้าค่ะการทำให้โรคหมดตามกฎเกณฑ์เนี่ย
คือจะต้องไม่พบผู้ป่วยในบริเวณนั้นอย่างน้อย
สองเท่าของระยะฟักตัวแปลว่าอะไร
คือระยะฟักตัวคือ สิบสี่ วันใช่ไหมคะ
อย่างน้อย ยี่สิบแปด วันเนี่ยจะต้องไม่พบผู้ป่วย
ถึงจะเรียกได้ว่าโรคนั้นหมดไปจากพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
และข้อสุดท้าย การทำให้ศูนย์พันธุ์ค่ะ
คุณหมอยงบอกว่าคงเป็นการยากมาก
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำมากที่สุดตอนนี้ก็คือป้องกันและควบคุม
ถ้าเราไม่สามารถทำได้ในอนาคตอันใกล้นี่นะ
เราอาจจะเห็นตัวเลขที่เราไม่อยากเห็น
ทุกวันนี้เนี่ยตัวเลขมันทำนิวไฮทุกวัน
จากหลักสิบมาเป็นหลักร้อยวันนี้ห้าร้อยกว่า
แล้วอีกหน่อยจะกลายเป็นหลักพันต่อวันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน หก ข้อแบบนี้นะคะ